จรปิดก็จับภาพหนุ่มท้วมหัวร้อน
ถีบทั้งดึงป้ายห้ามจอดรถขวางทาง
คุณผู้ชมดูนะเขายกเท้าสูงมากเลย
ถีบอะไรให้คุณผู้ชมดูกันก่อนเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะลองไปดูกันหน่อยนะฮะว่า
เขาถีบอะไรอยู่นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทางผู้ชายร่างทวมคนหนึ่ง
เขาเดินข้ามฝั่งข้ามถนนมา
จากนั้นนี่เดี๋ยวเขายกขาสูงคุณ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ายกสูงเหมือนกันนะนี่ ยกสูงไปถีบอะไรคุณ

คือไม่พอใจป้ายยกถีบขนาดนั้นแต่ป้ายน่ะไม่รู้สึกอะไรหรอกนะ
เออนะครับนี่แหละฮะ
โดยป้ายเขียนข้อความบอกว่าขอความกรุณาอย่าขวางทางขึ้นลงนะครับ
แล้วก็แปะไว้ตรงกำแพงของโรงรับจำนำม้าเหล็กปากซอยเทศบาล สิบสี่

จากนั้นนอกจากถีบแล้วนะฮะก็ใช้มือดึงป้ายออกมาด้วยการหัวร้อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
หนุ่มหัวร้อนคนนี้เป็นใครอยู่ที่ไหน

ก็คือคุณวีรศักดิ์บุตรอภิษฎผู้จัดการโรงรับจำนำ
ก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าหนุ่มคนนี้เป็นเจ้าของร้านที่อยู่ข้างกันนี่แหละ
เขาคงไม่พอใจที่โรงรับจำนำเอาป้ายมาติดไว้
โดยคุณวิรสักนำป้ายมาติดไว้ตรงนี้เพื่อขอความกรุณาครับ

ก็จะไม่มีทางขึ้นลงสำหรับรถจักรยานยนต์
เว้นให้เป็นช่องว่างไว้นิดเดียวให้กับลูกค้าได้ไหม

เนื่องจากในทุกวัน จะมีรถมาจอดบังมาจอดขวางตรงนี้เป็นประจำ
แต่ทีนี้หนุ่มคนนั้นแหละฮะก็เป็นเจ้าของร้านที่อยู่ข้างกันเนี่ย

ไม่สบอารมณ์นะฮะก็เลยมาก่อเหตุอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดนะครับ

ถ้ามึงจะมีปัญหากับกูได้เลยไอ้ผู้จัดการโรงรับจำนำ
พี่วิทยาศักดิ์ผู้จัดการโรงรับจำนำก็เลยต้องเข้าแจ้งความแล้วครับ
เพราะเห็นพฤติกรรมจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วนะ
คือไม่ได้มาทำร้ายใครนะแต่ยกขาสูงมาถีบป้ายแบบนี้นะครับ
ผู้จัดการโรงรับจำนำบอกว่ากลัวเหมือนกัน
กลัวจะถูกคุกคามไปมากกว่านี้นะครับ
เพราะจริงแล้วการติดป้ายมันก็เป็นการขอความร่วมมือดี
มาพูดจากันดีก็ได้ไม่เห็นต้องทำตัวแบบนี้เลยนะครับ
พี่เขาบอกว่าคนมีวุฒิภาวะแล้วทั้งนั้นเลย
เราก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงทำธุรกิจอยู่ใกล้เคียงกัน
ควรจะมาพูดคุยกันดีกว่านะครับ
นี่ถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
อาจจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่เห็นว่า
เขามาดึงมาถีบมาฉีกนะคุณ
เพราะธรรมดาเราก็ไม่รู้หรอกนะใครมาฉีกบ้าง
แต่นี่เห็นชัดเลย เออคงโมโหจัดจริงยกเท้าถีบเลยนะฮะ ใช่ ค่ะ